บรรยากาศบนดอยไตแลงฐานที่มั่นของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
เพราะว่ามีชาวไทยใหญ่เดินทางไปร่วมงาน เจ็ดสิบ ปีวันชาติ
โดยในปีนี้ยังคงมีการแสดงและก็สวนสนามโดยทหารไทยใหญ่เช่นทุกปี
แต่ว่าที่ต่างออกไปก็คือท่าทีที่เอื้อให้กับการเจรจาสันติภาพ
กับรัฐบาลพม่ามากขึ้นโดยเฉพาะต่อการเจรจารอบที่สาม
ระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้
ผู้เชี่ยวชาญยอมรับกับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
มีความสำคัญแล้วก็อาจจะชี้เป็นชี้ตาย
ทิศทางสันติภาพของพม่าในระยะยาว
ติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานจากฐานที่มั่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่

เสียงดนตรีจากพาเรดดังกึกก้องบนดอยไตแลง
ฐานที่มั่นหลักของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
ในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่เป็นขบวนนำในการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีวันชาติไทยใหญ่

ที่กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นำโดยพลโทเจ้ายอดศึก
ใช้ดอยไตแลงเป็นฐานที่มั่นจับอาวุธ
ต่อสู้เพื่อสิทธิการปกครองตนเองจากรัฐบาลพม่า
บรรยากาศในพิธีสวนสนามทหารไทยใหญ่แต่งกายเต็มยศ
ยังคงแสดงท่าทางที่เข้มแข็งเช่นเดียวกับในปีก่อนๆ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
คือในปีนี้แทบไม่เห็นการแสดงแสนยานุภาพ
ผ่านยุทโธปกรณ์ชนิดต่างๆ
ซึ่งตามปกติแล้วการสวนสนามของทหารไทยใหญ่ทุกปี
พวกเขาจะต้องมาพร้อมกับอาวุธประจำกาย

ที่แม้จะมีเป้าหมายให้คนไทยใหญ่ไม่ลืมความเจ็บปวด

แต่ค่าศึกในการแสดงก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นทหารพม่า
เพื่อตอกย้ำความเกลียดชังที่มีมาตั้งแต่อดีต
นี่เป็นท่าทีที่ชัดเจนของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
กลุ่มชาติภัณฑ์ที่ลงนามในข้อตกลงหยุดยิง
และประกาศเดินหน้าเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลพม่า
พวกเขายอมปรับลดประเด็นที่เป็นเรื่องอ่อนไหวในพิธีสวนสนาม
ไม่ให้มีเรื่องที่จะต้องมาคลางแคลงใจกัน
ระหว่างการเจรจากับอดีตศัตรูที่ฆ่าฟันกันมานานหลายสิบปี
พลโทเจ้ายอดศึกประธานสภากอบกู้รัฐฉานย้ำว่า
เจรจาอย่างจริงใจจะทำให้ไทยใหญ่ได้ในสิ่งที่ต้องการ

ต้องจริงใจกับการเจรจากับรัฐบาล
เอาปืนเกปัญหาไล่เดลอย
เอาธรรมชาติจริงใจ แก้ปัญหาไล่เด็กหัวใจ
ฉลอง เจ็ดสิบ ปีวันชาติไทยใหญ่ในปีนี้
นอกจากชาวไทยใหญ่ที่เดินทางมาร่วมเป็นจำนวนมาก

กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ยังมีแขกคนสำคัญ
ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจากับรัฐบาลพม่าเช่นกัน
รวมทั้งตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูต
ทั้งจากชาติตะวันตกและจากประเทศจีน
ซึ่งในปีนี้จีนส่งผู้แทนเข้าร่วมสังเกตการ
การเฉลิมฉลองมากเป็นพิเศษ

ตัวแทนจากประเทศต่างอยากรู้ทิศทางที่ชัดเจน
ว่าไทยใหญ่ต้องการอะไรจากการเจรจาสันติภาพ
โดยเฉพาะรูปแบบสาพันธรัฐว่าจะเป็นแบบใด
ซึ่งแม้เขาจะศึกษาตัวอย่างจากประเทศต่างมามาก
โดยเจ้ายอดศึกยกตัวอย่างแบบสาวรัฐและเยอรมนี
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนเป็นหลัก
เขาก็อยากรู้ว่าที่เรา เรียกร้องเจรจาความต้องการของเรา
ที่แท้จริง คืออะไร
สหพันธรัฐเนี่ยเราออกแบบแล้วยังออกออกแบบแล้วยัง
แต่ใครๆก็พูดสหพันธรัฐสหพันธ์
แบบมันเป็นยังไงยังไม่เห็นรูปมันเลย
ผมก็คุยกับเขา
จริงๆสหพันธรัฐนะมันต้องมีหลายขั้นตอน
ไม่ใช่ว่าผมกำหนดสหพันธรัฐ คนเดียวได้
ไม่ใช่ มันต้องสำรวจความคิดเห็นประชาชน

รัฐบาลพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์
มีนัดหมายเจรจาทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง

แต่การเจรจารอบนี้ผู้ติดตามสถานการณ์

ผู้อำนวยการสถาบันยีตองซุ
เพื่อสันติภาพและการเจรจามองว่า
มีความสำคัญมากกว่าใน รอบ ก่อนๆ แปดข้อเนี่ย สามารถ
เมื่อครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองเนี่ย

พระว่าปันครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ประธานาธิบดีอุเต็งสินกำลังจะลาออก
ก็เลยทำเป็นพิธี

แล้วครั้งที่สองก็เช่นกัน
นางอองซานก็อยากจะแสดงความจริงใจ

ตอนนั้นนางก็กำลังจะเดินทางไปอเมริกา

ก็ต้องมีอะไรที่จะต้องไปโชว์เขา

ก็เลยทำอย่างนั้นไม่มีใครว่าอะไรมากนัก

ถ้าไม่สามารถตกลงอะไรกันได้
หรือไม่สามารถเจรจา

การเจรจากับรัฐบาลนางองซานซูจี

ทุกอย่างอาจต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
เมื่อรัฐบาลนางซูจีหมดวาระลง
เราตั้งความหวังพูดคุยกันไว้ว่า

สมัยองซานซูจีเนี่ยห้าปี

ถ้าไม่ขยับภายในห้าปีเนี่ยต้องมาคุยกันใหม่
ต้องคุยกันใหม่ว่าทำไม
เราเสนอไปแล้วไม่ตอบเรา
แต่ต่อให้การเจรจาจะล่าช้า
หรือต้องพบกับอุปสรรคมากมายแค่ไหน

การเจรจาจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด
ที่จะสนองความต้องการของไทยใหญ่
สันติภาพที่ต่อสู้กันมานาน เจ็ดสิบ ปี
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี

ฐานที่มั่นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่